เอาล่ะมาถึงประเด็นของอดีตพระกาโตะแล้ว

แม้ว่าอดีตพระจะลาศิกขาจะศึกไปแล้วก็ตาม
บางคนก็เรียกว่าเป็นทิศบางคนก็เรียกเป็นสมีอะไรก็ตาม
แต่ทีนี้ประเด็นที่ต้องตามต่อนั่นก็คือประเด็นเรื่องของเงิน
ล่าสุดอดีตพระกาโตะออกมายอมรับแล้วนะ
ว่าเงินหกแสนที่เอาไปจ่ายให้ศรีกาตองกับให้พระคนกลางเนี่ย
เป็นเงินที่เบิกมาจากวัดจริง

และประเด็นที่สองก็คือต้องตามหาพระคนกลาง
พร้อมกับเงินสามแสนที่ยังอยู่กับพระคนกลางหรือไม่
เพราะเงินมันไม่ได้เข้ากระเป๋าของนักข่าวเพื่อปิดข่าวนะ
คือนักข่าวเขามายืนยันแล้วว่าไม่ได้รับเงินก้อนนั้นเลยแม้แต่บาทเดียว
ล่าสุดมีการปล่อยคลิปเสียงออกมาระหว่างพระคนกลางกับนักข่าว
ที่พูดกันถึงเรื่องของเงินสามแสน
ให้คุณผู้ชมฟังกันก่อนดีกว่าฮะ

อยู่ที่พี่หลวงใช่ไหมนะฮะนักข่าวถามนะฮะแล้วพี่หลวงก็ตอบแบบที่คุณผู้ชมได้ฟัง
แล้วก็ได้เห็นข้อความที่เราทำทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้อ่านกันนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะพี่หลวงดอเด็ก
ตอนนี้เหมือนมีการเปิดเผยชื่อออกมาแล้วนะก็คือหลวงพี่ดอน
เป็นคลิปเสียงของหลวงพี่ดอนที่กำลังสนทนากับอีกฝ่าย
ซึ่งคาดว่าเป็นนักข่าวในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เนื้อหามีการพูดคุยถึงเรื่อง สามแสน บาท
ที่กาโตะนำมาให้หลวงพี่ดอนเพื่อช่วยเป็นตัวกลาง
ในการเคลียร์ข่าวที่เกิดขึ้น
แต่พอเป็นข่าวไปแล้วจะมองว่าเคลียร์ไม่ได้แล้ว

ทีนี้มีการถามว่าเงินสามแสนบาทที่จะมาเคลียร์นักข่าวตอนนี้
อยู่ที่ไหนหรืออยู่ที่หลวงพี่ดอนเหมือนเดิม
ส่วนหลวงพี่ดอนซึ่งเป็นตอนนี้มีการคาดเดาว่า

ตามที่ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวท้องถิ่น
ผู้สื่อข่าวอาวุโสจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ได้พูดถึงว่าเงินสามแสนอยู่ที่หลวงพี่ดอนแน่
เมื่อวานผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางไปที่วัดนะครับ
ซึ่งเป็นกุฏิจำพรรษาของหลวงพี่ดอน

กุฏิปิดฮะแต่เขาว่ากุฏิดูหรูหรา
ดูแบบว่าสวยงามดูโออ่ากว่ากุฏิอื่นนะนะครับ
พระลูกวัดเนี่ยแจ้งว่าหลวงพี่ดอนเนี่ย
ท่านไปกิจนิมนต์ที่จังหวัดนราธิวาส
หรือพระลูกวัดบางรูปก็บอกว่า
หลวงพี่ออกไปจากวัดตั้งแต่ช่วงเช้า
ของวันที่สามพฤษภาคมนั้นแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เดินทั่ววัดเลย
เดินไปพูดคุยกับพระครูการามท่านเจ้าอาวาสวัดตะวันออก

ว่าหลังกาโตะศึกมาแล้วมาพักอาศัยอยู่ที่กุฏิของพระดอน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออกเนี่ย
เพราะว่าได้เดินทางไปกิจนิมนต์ที่ต่างจังหวัด
อาตมาก็เลยไม่รู้ว่ากาโตะเข้ามาที่นี่หรือเปล่า
แต่ก็เคยเห็นกาโตะนะสมัยที่เป็นพระ
ก็มารับหลวงพี่ดอนที่นี่
มารับที่วัดขึ้นรถออกไปข้างนอกกันอยู่บ่อยครั้ง
แสดงว่าหลวงพี่ดอนมีจริงแล้วก็สนิทสนมกับ อดีตพระกาโตะจริง
ก็คือนายสันติจงราช
วัดเพ็ญญาติเป็นวัดที่อดีตพระกาโตะ
เคยเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
ก่อนที่จะทำการศึกนี่แหละครับ
วัดแห่งนี้เปิดเผยเรื่องของบัญชีการเงิน

บอกว่าบัญชีการเงินจะมีผู้ดูแลอยู่สามคน
ก็คือตัวของนายสันติจงราชเองซึ่งเป็นผู้ดูแลหลัก
แล้วก็จะมีอดีตพระกาโตะเป็นคนดูแลตอนเป็นพระ
แล้วก็มีคนในพื้นที่อีกหนึ่งคน
โดยก่อนที่อดีตพระกาโตะจะศึก สองถึงสาม วันนั้น
อดีตพระกาโตะเนี่ยได้พานายสันติจงราชผู้ดูแลบัญชีการเงินของวัดเนี่ย
เบิกจ่ายเงินวัดออกมาจำนวนหกแสนบาท
โดยนายสันติยืนยันว่าอดีตพระกาโตะไม่ได้บอกว่าจะนำเงินจำนวนนี้
ไปใช้ในอะไรไปใช้ในการทำอะไร
นี่ฮะกลายเป็นประเด็นว่าอ้าวนี่เบิกเงินวัดชัดเจน
ผู้ดูแลบัญชีการเงินของวัดเปิดเผยออกมาแล้วนะฮะ

เรื่องนี้เนี่ยคือเอาจริงนะ
กรณีของที่เราไปพยายามตามหาพระดอนเนี่ย
ตอนนี้ที่ไปดูที่กุฏิคือยังไม่เจอพระดอนใช่ไหมคะแต่
แต่มีผู้เสียหายคนนึงค่ะ
ที่เขาเคยถูกพระพระคนกลางเนี่ยช่อโกง
คือเขาบอกว่ามีเอกสารเป็นแบบเหมือนกับหมายจับเลยนะ
ลงเอาไว้เมื่อปีหกหนึ่งออกโดยสารแขวงนครศรีธรรมราช
แล้วก็ระบุระบุผู้ต้องหาเนี่ยเป็นชื่อของพระคนกลางคนนั้นเลยค่ะใช่ค่ะ คดีเช็คเด้งเหรอ
ใช่ค่ะคือมันเหมือนกับเป็นคดีเช็คเด้งนี่แหละซึ่งหมายจับมีอายุความห้าปีนะ
คุณถ้าเกิดว่านับตั้งแต่สิบห้ากันยาหกศูนย์
จนนับไปห้าปีสิก็ต้องหมดสิบห้ากันยาหกห้าใช่ไหม
แปลว่าตอนนี้ยังไม่หมดอายุความนะ
แล้วมีภาพแนบท้ายเป็นภาพพระคนกลาง
ผู้ที่ให้ข้อมูลสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอะ
ทำไมถึงปล่อยให้เวลามันล่วงเลยมาจนเนี่ย

ดังนั้นก็อยากที่จะให้พระผู้ใหญ่เนี่ย

เออนี่เป็นประเด็นสำคัญนะฮะ
ว่าพระคนกลางหรือพระดอน รับเงินมาแล้ว

แล้วเงินสามแสนบาทซึ่งเป็นเงินของวัดเพ็ญญาติ
ยังอยู่ที่พระดอนหรือไม่
เพราะว่าล่าสุดของล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ในส่วนของอดีตพระกาโตะเนี่ย

ว่าเป็นการเบิกเงินวัดไปหกแสนบาท
ในขณะที่ตัวเองทำหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติ
โดยให้คนไปเบิกเงินก็แน่นอน
เมื่อกี้เราเปิดเผยไปแล้วว่านายสันติเป็นคนไปเบิกเงิน
แล้วก็นำเงินไปให้พระคนกลาง

หนึ่ง จ่ายสีกาตอง สามแสน
และจะจ่ายให้สื่อในพื้นที่นครศรีอีกสามแสน
เงินสามแสนจ่ายศรีกาตองไปแล้วจริง
อีกสามแสนตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหน
เพราะก่อนหน้านี้พระกาโตะบอกว่าผมก็ให้เงินไป
ผมไม่รู้แหละเงินถึงมือนักข่าวหรือเปล่า
ทีนี้ครับมีล่าสุดของล่าสุดของล่าสุดอีกคุณ

คือทางอดีตพระกาโตะยืนยันว่าวันนี้ครับ
จะนำเงินจากญาติไปคืนให้วัดเพ็ญญาติ
เอาไปเข้าบัญชีของวัด
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะเอาเงินวัดไป
แต่เพราะคนกลางเร่งรัดที่จะเอาเงินให้ได้
จำเป็นต้องเบิกเงินวัดออกไปก่อน
คุณกระแสโซเชียลตีไปที่อดีตพระกาโตะนะ
บอกทำไมถึงเปลี่ยนคำพูดบ่อยครั้ง
คุณจำได้ไหมครั้งแรกตอนที่มีข่าวออกมา
ก็พูดถึงคลิปเสียงบอกว่าคลิปเสียงไม่ใช่เสียงอัตมา
แต่เสียงคล้ายไม่ได้มีความสัมพันธ์กับศรีกาตอง
อันนี้ตอนแรกครั้งที่สองก็มายอมรับ
ยอมรับว่ามีสัมพันธ์กับศรีกาตอง
แล้วก็บอกด้วยว่าเงินที่ให้ไปให้ศรีกาตองไป
เป็นเงินส่วนตัวที่เวลาอัตมาเนี่ย
เทศได้เงินได้ซองมาครั้งหนึ่งสองพันกว่าบาท
ก็รวมรวมเอามาให้ไม่ใช่เงินวัด ครับ
แล้วรอบสุดท้ายอันนี้ที่ออกมายอมรับแบบนี้
นี่ถือว่าเป็นคดียักยอกทรัพย์

เพราะว่านักข่าวขยันขยอถามอยู่แล้วล่ะ
ว่าอดีตพระกาโตถ้าเอาเงินที่ไปให้เขาเนี่ยสามแสนหกแสนเนี่ย

พระกาโตะก็บอกไม่ใช่อัตมาได้เงินทำบุญส่วนตัว
นักข่าวก็ถามเงินทำบุญที่ท่านไปเทศตามงานต่าง

ออกมายอมรับว่าใช้เงินของวัดเพ็ญญาติจริงนะฮะ

พูดถึงของนางเสาตองเนี่ยนะคะ
เอาจริงนี่กระแสก็ตีกลับมาเยอะเหมือนกันนะ
เพราะว่าหลังจากที่ไปออกรายการ

คุณแจ๊กกะรีนนี่แหละก็วีดีโอคอลถามพี่อุ๊บวิริยะเลย
เพราะว่าพี่อุ๊บวิริยะเนี่ยเขาก็เอ็นดูคุณตองเป็นหลาน

แล้วก็มาตอนสายเนี่ยคือคุณแจ๊กกะรีนก็เลยวีดีโอคอลคุยนะคะ
บอกว่าหลังจากที่คุณตองออกมาเปิดหน้าให้สัมภาษณ์ไลฟ์สดเมื่อคืน
กระแสออกมาโอ้โหถล่มเยอะมากเลย
ตอบว่าไม่ใช่แค่คุณตองอย่างเดียวนะพี่อุ๊บก็โดนด้วย
อุ๊บบอกแบบนี้ตองเขาเครียดมากเลยนะ

แม่ของตองจะต้องบินมารับด่วนจากนครศรีธรรมราชเลย
รับลูกตองให้มาอยู่บ้านให้สงบจิตสงบใจก่อน
แล้วมันก็มีประเด็นด้วยไงที่หลังจากที่คุณตอง
เขาเปลี่ยนพวกโปรไฟล์ต่างในโซเชียลมีเดีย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

ใช่ เออทีนี้พี่อุ๊บบอกเลยนะ เอ๊ะยังไงนะ
ว่าเบอร์มือถือที่ตองเอาเบอร์ไปโพสต์ไว้ในไอจีขึ้นโปรไฟล์
ให้เอาออกด่วนเลย แล้วพี่อุ๊บก็บอกด้วยว่าตอง ครับ
เขาอยากเข้าวงการบันเทิงนี่หลังจากที่เป็นข่าวเนี่ย
ก็มีคนติดต่อเข้ามามีงานติดต่อเข้ามา
แต่ตอนนี้ต้องปฏิเสธไปทั้งหมดแล้วแหละ
แล้วก็ถามพี่อู๊บพี่อู๊บแล้วเรื่องคดีล่ะจะยังไงต่อ
อุ๊บบอกว่าอุ๊ยเรื่องนี้ก็ต้องให้ครอบครัวเขาไปจัดการต่อ

ซึ่งเราไม่ได้เป็นผู้จัดการของกอง
และไม่ได้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดทั้งมวลนี้อ่า
ตอนนี้เขาก็เอาเบอร์พี่อุ๊บออกจากไอจีเฟสอะไรเรียบร้อยแล้ว
เพราะมันมีผลเพราะเราจะต้องทำงานต่อไป
มีข่าวด้วยว่าตองเครียดมากแบบคิดสั้นเหรอคะ
จริงไหมคะเนี่ย

ริงนะฮะตรงนี้เราก็ต้องตอนนี้แม่
ส่วนประเด็นที่เกี่ยวยงกับเรื่องของนางสาวตอง
อีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีของครูลักษณ์
คุณครูรักซึ่งเป็นคนที่เคยคบหาดูใจกับนางสาวตอง
ช่วงสั้นประมาณสักสามเดือนครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์
ใช่ฮะแล้วก็เลิกลากันไปแล้ว
เมื่อวานจริงครูรักได้โพสต์นะ
บอกว่าได้ยินข่าวเรื่องของนางสาวตอง

แต่ผมอยากอยู่สงบแบบไม่หิวแสงไม่อยากเกาะกระแส
แต่ปรากฏว่าล่าสุดครูรักก็ให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าวเหมือนกัน
โดยการให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าว
บอกว่าสมัยที่คบกับคุณตองเนี่ยนะ
แต่ในช่วงนั้นคุณตองทานยานอนหลับ

แต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายตัวเองหรือพูดจาโวยวายใด

ส่วนกรณีเรื่องของการแบล็คเมลเพื่อจะเอาเงิน

เนื่องจากในช่วงเวลาที่คบกับผมอยู่เนี่ย
คุณตองเองก็ยังทำงานและมีน้ำใจในหลายอย่าง

ไม่ได้มีนิสัยหรือพฤติกรรมที่จะมาเอาเงินของผม
แต่อย่างใดที่เลิกลากันไปไม่ใช่เรื่องเงิน
แต่เป็นเรื่องเข้ากันไม่ได้มากกว่า
หลังทราบข่าวกรณีตองกับกาโตะก็ตกใจเหมือนกัน
เป็นห่วงในฐานะเป็นคนที่เคยรู้จักและสนิทกัน
แต่คิดว่าคุณตองจะเข้มแข็งและผ่านมันไปได้
คือเอาง่ายในมุมของครูลักษณ์ก็ยืนยันแหละ
ว่าตอนของครูลักษณ์ไม่ได้มีประเด็นเรื่องไถเงิน
แต่สุดท้ายก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนกันนะครับ

ด้านพระพยอมโอ้ท่านพูดประโยคเด็ดนะ

เพราะว่าเอาจริงพอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ย
ก็ฝากเตือนแหละก่อนจะไปถึงประโยคเด็ดนะคุณ
พระพยอมฝากเตือนพระเวลาบวชแล้วเนี่ย
ให้ตามรอยพระอรหันต์อย่าตามรอยพระสงฆ์ที่ล่มสลาย

บอกว่า อย่าจ้องไปอย่าจ้องพระไปสืบพันธุ์หมด
อย่าลากเอาพระไปทำผัวเลย

พระพยอมท่านพูดเต็มจากปากเลย

บอกว่าศรีกาเอ้ยอย่าลากเอาพระไปทำผัวเลยนะฮะ
ตอนนี้พระนั่นก็มีน้อยอยู่แล้วนะฮะ

คือเหมือนกับบอกว่าให้ถนอมพระเอาไว้สืบทอดพระพุทธศาสนา

ผู้ชายที่จะบวชที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนามีไม่เยอะแล้ว

ไม่ใช่ผู้ชายที่อยู่ในผ้าเหลือง เออถนอม

อันนี้คือคำพูดของพระพยอมนะฮะ

ประเด็นเรื่องของอดีตพระกาโตะก็มีประเด็นข้างเคียงเยอะเลย